หรือเป็นครูบาอาจารย์ของเครื่องดนตรีเป็นเครื่องดนตรีไทยโบราณอะ หรือเปล่าที่มาให้เห็นอะไรแบบเนี้ยก็ ตั้งใจว่าเดี๋ยวพอพ้นการกักตัวสิบสี่วันเดี๋ยวจะทำบุญหน่อย ทีนี้คุณแจ๊กกะรีนบรรณาธิการข่าวบันเทิงของเราก็เลยบอกว่า ขอไปหน่อยห้องเก็บเครื่องดนตรีไทยเนี่ย ขอืมครับครับ อไปให้เห็นกับตา บุกไปเลยนะคะ ไปบ้าน อา
นี่ค่ะ นี่คือสาเหตุที่เขามีเครื่องดนตรีไทยเยอะค่ะ ครูเบียร์บอกว่า คือย้อนไปหน่อยนะ ว่าเริ่มต้น ก่อนหน้านี้คือไปเห็นจาก
โบราณขายทางออนไลน์ แล้วครูเบียร์เองสะสมเครื่องดนตรีเก่าอยู่แล้ว
นี่ค่ะคือสั่งซื้อมาสองพันห้าร้อยบาท
ก็เก่งทัชยะก็บอกว่าครูเบียร์เพื่อนเขาเนี่ยเป็นคนที่ไม่
ไม่กลัวผีอ่าง่าย ก็ไม่เชื่อเรื่องอะไรแบบนี้ด้วยซ้ำ
เพราะฉะนั้นการซื้อเครื่องดนตรีเก่าซื้อของเก่าซื้อทางออนไลน์
พวกนี้ครูเบียเขาไม่กลัว ค่ะซื้อมาสองพันห้าแล้วก็โบราณเก่าแก่จริง
ครูเบียบอกว่าด้วยความที่เป็นนักดนตรีสะสมเครื่องดนตรีโบราณ
รู้เลยว่าเก่าแก่แบบเป็นร้อยปีแน่เพราะเป็นจราเข้สามขา
ทำจากไม้ขนุน นี่นะคะนี่คือจราเข้ ครับ
เรื่องภาพจากกล้องวงจรปิดที่เห็นดวงไฟ ลอยไปลอยมา
อยู่ในห้องดนตรีไทยอะครับครูเบียบอกว่าก็คิดตรงกัน
กับเก่งทัชยะว่าอาจจะเป็นดวงวิญญาณของครูบาอาจารย์ที่มากับจเข้โบราณ
ครูเบียก็ยืนยันว่าไม่ได้ตัดต่อ ครูเบียบอกว่าเคยเจอเรื่องแปลกๆอยู่บ้างเพราะว่าสะสมของเก่าเครื่องดนตรีเก่า อ่า ครับ
ไม่ได้ลบหลู่แต่บอกตรงเลยว่าไม่กลัว ชอบด้วยซ้ำชอบสะสม อืม
จะได้ไม่ต้องมีใครมายุ่งถ้ามีครูบาอาจารย์คอยดูแลเครื่องดนตรีเก่าแบบนี้คนจะได้ไม่กล้ามาขโมยครูเบียร์บอก

เนี่ยกล้อง เนี่ยมีกล้องวงจรปิดใช่
ติดเอาไว้ในห้องเก็บเครื่องดนตรีของเขา
เพราะว่าเก็บสะสมไว้เยอะก็จำเป็นต้องติดกล้องวงจรปิดเอาไว้
ค่ะก็มีราคานะเครื่องดนตรีเก่าแบบนี้

เหมือนกับส่งให้คุณเก่งดูด้วยกันไง
แล้วคุณเก่งก็โพสต์ไงคนก็เลยแบบอื้อหือ

เปิดแล้วเอ๊ะทำไมมีแสงอะไร

มูฟไปฝั่งนี้บ้างแล้วมูฟไปฝั่ง

คือพยายามดูเพราะตัวเองเนี่ย
ไม่ได้เชื่อเรื่องผีสางอะไรพวกนี้แล้ว
แล้วก็ไม่กลัวเลยด้วย

คิดว่าเป็นครูบาอาจารย์มาคุ้มครองแบบนี้
ที่คุณจักรีนไปคุยกับครูเบียร์ได้เนี่ย

ใช่คุณเก่งค่ะ เมื่อวานผมขออภัยบอกไปว่าครูเบียร์ด้วยไม่ใช่นะฮะ

ก็รอคุณเก่งพ้นกำหนดกักตัวอีกสัก

เนี่ยค่ะจราเข้โบราณเนี่ยแหละค่ะ ครับ

เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสองค่ะ
ได้จราเข้โบราณมาอีกหนึ่งชิ้นนะคะ

คาดว่าช่วงสมัยรัชกาลที่ห้าถึงรัชกาลที่หก

ครับ ลักษณะความเป็นโบราณ

ลูกบิดขาย่องและรางไหม
ทำมาจากงาช้าง

เป็นตัวที่แพงที่สุดที่มีอยู่
ตอนนี้ราคาประมาณนะ

ตอนนี้สามแสนกว่าบาทแล้ว

ซึ่งนิยมใช้นะคะเพราะว่าจะทำให้เสียงเครื่องดนตรี
แบบกังวานอะไรแบบนี้

โอ้โห คืนแรกเลย

เลยนะอายุแปดสิบได้อะ

แล้วก็ใส่กางเกงผ้าแพร่

แล้วมายืนปลายเตียง

ครูเบียพยายามขยี้ตา

สิ่งที่เห็นคืออะไรคิดว่าตาฝาด

ก็เลยไม่แน่ใจว่าคืออะไรกันแน่

ผมจะขอดูแลจราเข้ชิ้นนี้ต่อไป

จะให้จราเข้ชิ้นนี้อยู่คู่ผมตลอดไป
ยืนยันว่าจะไม่ขาย

ผู้ชายคนนี้หายไปเลย

ด้านในด้านในอืมอ่าที่บอกว่าแพงที่สุดนะ

เป็นเงาคนยืนอยู่อะยืน
ยืนแล้วมองมองไปด้านด้านขวา

เฮ้ยก็เห็นก็พยายามปิดตาพยายาม

ครูเขาตามกันมาเพื่อจะมาอยู่ด้วยกัน
คิดว่าเดี๋ยวจะมีพิธีไหว้ครู
คือไหว้ครูเครื่องดนตรีไทย
ครูดนตรีไทยไปด้วยเพราะว่าทำงานเกี่ยวกับด้านนี้อยู่
ครูเบียบอกว่าสะสมเครื่องดนตรีไทยโบราณมาเป็นสิบปีนะคะ

มีจราเข้โบราณหกสิบชิ้น
ที่พิพิธภัณฑ์เครื่องดนตรีไทยเรือนดุริยาง
เบียบอกว่าเครื่องดนตรีทั้งหมดนี้ครับ
ประเมินค่าไม่ได้จริงนี่คือคุณค่าทางประวัติศาสตร์
เรื่องของดนตรีไทยเนี่ยค่ะคือพิพิธภัณฑ์
เพราะฉะนั้นเขาสะสมไว้ไม่ได้คิดขาย
ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นคนเล่นดนตรีไทย
ดนตรีไทยแล้วก็สะสมแบบจริงจัง

คุณจักรีนบอกว่าที่ห้องเก็บเครื่องดนตรีไทยของครูเบียร์ที่บ้านเนี่ยนะ

ตอนที่ไปหาครูเบียร์ แล้วไปคุยไปถามไปสัมภาษณ์เรื่องนี้
ที่เราเล่าให้ฟังเนี่ย คุณจักรีนบอกว่า ได้ยินเสียงดนตรีไทย
ใช่ค่ะคุณแจ๊กกะรีนบอกว่าได้ยินเสียงคล้ายกับเสียงระนาดเสียงดนตรีไทย
ฉันก็ถามคุณแจ๊กกะรีนว่าคุณแจ๊กกะรีนได้ยินคนเดียว
หรือช่างภาพที่ไปด้วยได้ยินด้วยคุณแจ๊กรีนบอกว่าได้ยินกันหมดเลย
แต่ถามครูเบียว่าครูเบียอยู่บ้านกับใครครูเบียบอกครูเบียอยู่คนเดียว
ไม่มีใครซ้อมดนตรีตอนนี้แน่ ไม่มีใครตีระนาดตอนนี้ ไม่มี
ไม่มีแต่มีเสียงดนตรีไทย เปิดเพลงหรือเปล่า
ครูเบียบอกก็ไม่ได้เปิด แล้วครูเบียก็อยู่คนเดียวอะ
และครูเบียบอกคุณจักรีนว่าอ๋อนี่ปกติ ผมก็ได้ยินเป็นปกติ
ค่ะคุณแจ๊กกะลีนก็เลยบอกว่างั้นครูเบียร์คะ ขอบ้านเลขที่ครูเบียร์หน่อยก็แล้วกัน
ขอแต่บ้านเลขที่ใช่ไหม ไม่ไม่ได้ขอที่อยู่ที่ทั้งบ้านเขาเลยใช่ไหม
พุทธมนตรสายสอง เอาอีกไหมล่ะเอาบ้านเลขที่ไหม

ทับสองแปดสี่ขออนุญาตครูแล้วนะคะ แค่นี้แหละ
เผื่อใครไปเยี่ยม ใช่ค่ะเผื่อใครอยากไปดูพิพิธภัณฑ์เครื่องดนตรีอะไรแบบนี้ไงคะ
อ่านี่นะฮะสองพฤษภาคมนะ อะไรอะ
สลากกินแบ่ง รัฐบาลออก ใช่เขาเลื่อนไป ต้องลุ้นนานใช่ไหม
แต่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับข่าวครูเบียร์หรอกอันนี้แจ้งให้ทราบเผื่อลืม